การประชุมนะครับกตรปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งถอนวาระการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ออกก่อนบอกว่า โดยมารยาทนะครับเดี๋ยวให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ เขามาพิอืม ค่ะ จารณา นี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรนี่แหละครับมีวาระสำคัญเลยนะครับคือวาระการเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับที่ท่านจะเกษียณอายุ
ราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ รวมถึงวาระพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายนะครับระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาจนถึงผู้บังคับการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ
จากนั้นนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับก็เดินทางกลับ
หลังจากการประชุมผ่านไปสักสามชั่วโมงได้

แต่ต่อมาครับ พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พลเอกประยุทธ์นะครับในฐานะประธานกตลได้พิจารณาถอนวาระการแต่งตั้ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ออกไปก่อน
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เป็นไปตามธรรมาภิบาล
และเป็นการใช้ดุลยพินิษฐ์ของรัฐบาลนะครับ
คณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับที่จะมีการถวายสัตว์แล้วเสร็จให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
จะมาคัดเลือกตำแหน่งแต่งตั้งผบตรคนใหม่ต่อไป
จากนั้นช่วงบ่ายครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับ

โดยที่ประชุมนะครับได้ข้อสรุปเกี่ยวกับวาระการแต่งตั้ง
ราชการตำรวจตั้งแต่ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปจนถึงผู้บังคับการ โดยมีความเห็นพ้องกันว่า
เพื่อความเหมาะสมและให้เป็นไปตามหลัก
ธรรมภิบาลเช่นเดียวกันจึงขอถอนวาระ
ในเรื่องของการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ
ในระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจนถึงผู้บังคับการออกไป

เพื่อจะให้มีความรอบครอบและเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมมีรายงานว่าลำดับอาวุโส
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น

พลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธนะครับอาวุโสลำดับที่หนึ่ง
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอาวุโสลำดับที่สอง
พลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชรอาวุโสลำดับที่สาม
และพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอาวุโสลำดับที่สี่
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวนะครับ

ฟันทงว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ย
ก็เป็นแคนดิเดตคนสำคัญ
ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ครับ